มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมี
ทนายรณรงค์พาผู้เสียหายไปร้องที่กกตค่ะให้เอาผิด
หัวหน้าพักการเมืองชื่อดัง ประเด็นนี้ค่ะคุณณัฐพงศ์
ซื้อหวยใต้ดินไม่จ่ายเงิน เอาดีดีเอาจริง
ประเด็นนี้ซื้อหวยใต้ดินไม่จ่ายเงินนะคะ เป็นจำนวนเงินไม่ใช่น้อยด้วยค่ะ กว่า หนึ่ง ล้านบาท อ่าทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธาน
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม พาผู้เสียหายไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต หลังจากถูก
หัวหน้าพักการเมืองชื่อดังเบี้ยวเงินค่าหวยใต้ดินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ครับ ผู้เสียหายเนี่ยเธอบอกอย่างนี้ค่ะเธอบอกว่า
รู้จักกับคนในพักการเมืองนั้นนะคะจากนั้นทั้งพี่สาวของหัวหน้าพัก
แล้วก็ตัวหัวหน้าพักการเมืองนั้นเนี่ยก็มีการส่งโพยหวยราคาหลายแสนบาทนะคะ
คือผู้เสียหายรายแรกเนี่ยสี่แสนสี่หมื่นนะคะผู้เสียหายรายที่สอง สองแสนหนึ่งหมื่น
รวม หกแสนห้าหมื่น บาท เป็นการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันมา
แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินโดยอ้างว่ามีบ้านมีรถมีตำแหน่ง
เป็นตัวการันตีว่ามีเงินจ่ายนะคะคือแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าคนกลาง
ก็จำเป็นต้องแบกความรับผิดชอบพอทวงถามก็ติดต่อไม่ได้
ก็ไปตามถึงบ้านพักก็อ้างว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ย
ได้ใช้เป็นค่าคดีความไปหมดแล้วก็เลยไม่มีเงินจ่ายให้
ตอนนี้ผ่านมากว่าสี่เดือนแล้วยังไม่ได้เงินเจ้ามือก็ตามข่มขู่ถึงบ้าน
ทนไม่ไหวเลยไปปรึกษาทนาย และเธอบอกว่าอยากให้ทางกกตตรวจสอบจริยธรรมของหัวหน้าพรรครายนี้ด้วย
โดยเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่ออีกหลายคนแต่ไม่กล้ามาแจ้งความค่ะ
ไม่ให้เราอืม เพราะวันดีคืนดีเจ้ามือก็ขับรถมาด่าถึงบ้าน
ซึ่งทั้งนี้นะคะการซื้อขายหวยใต้ดินเนี่ยนะคะเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วทางผู้เสียหายเองเนี่ยก็รู้แล้วก็พร้อมรับสภาพ
แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองก็ขายผิดกฎหมายก็เลยไม่ได้มา แจ้งความ เออ
นะคะ หัวหน้าพรรคคนนี้เขาไม่ได้จะเข้าไปทดลองระบบอะไรใช่ไหม?